ช่วงนี้เราก็พูดคุยกันเรื่องของแชร์ลูกโซ่กันมาอยู่ตลอดตลอดแล้วนะคะ

ทีนี้หลายคนก็เลยไปมองภาพซ้อนกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ย
เรื่องของธุรกิจขายตรงมันจะไปทับซ้อนกับอันนี้ไหม
ด้านผู้ประกอบการธุรกิจขายตรงไทยเขาบอกว่าเขาก็มั่นใจอยู่นะคะ
ว่าภาพรวมธุรกิจปีนี้เติบโตได้อีกร้อยละ๓
หลังที่ผ่านมามีมูลค่าตลาดสูงสุดในอาเซียนค่ะ
นายสุเทพยืนยงวิทยานุกุลนายกสมาคมการขายตรงไทย
พูดถึงเครือข่ายมันนี่เกมแล้วก็แชร์ลูกโซ่
ในปัจจุบันที่แฝงตัวอยู่ในอุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้สร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ธุรกิจ
แล้วก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจขายตรงเป็นอย่างมาก
แนวทางแก้ไขในเรื่องนี้ก็คือเขาจะเร่งจัดรถโชว์
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจขายตรง
ไม่ให้ประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่
ผ่านสถาบันการศึกษา แล้วก็ประชาชนทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยจะมีการจัดรถโชว์ผ่านงานมหากรรมตามจังหวัดต่างๆค่ะ
บริษัทที่ทำขายตรงที่ถูกต้องนะฮะ
พวกเขาจะมีการขายสินค้าหรือว่าบริการนะฮะที่ที่เห็นเด่นชัดดีนะฮะ
ลงทุนไม่มากดีนะฮะค่าสมัครก็ไม่มากดีนะฮะ
แต่ถ้าว่าเกิดว่าเป็นพวกแชร์ลูกโซ่พวกมันนี่เกมนี้พวกเขาจะขายรหัส
รหัสหนึ่งหลายหมื่นหลายแสนอะไรต่างเป็นต้นนะครับ
โดยไม่ต้องประชุมไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องอะไรต่างมีผลตอบแทน
ลงแค่นี้คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทุก ๆ เดือนหรือว่ายังไงตรงนี้ต้องระมัดระวัง
นอกจากนี้ก็จะอาศัย digital marketing ในการพัฒนาคนในองค์กรให้มีความรู้ด้านดิจิทัล
เพื่อจะย่นระยะเวลาการทำงาน ควบคู่ไปกับการทำงานแบบ offline marketing ด้วยนะคะ
ก็คือการรักษาความสัมพันธ์ของกลุ่มสมาชิกในสมาคมและขยายฐานสมาชิกให้เพิ่มขึ้น
โดยปัจจุบันอุตสาหกรรมขายตรงไทยมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ซึ่งก็นับว่ามากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน
และคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ ตลาดก็จะเติบโตขึ้นจากปีที่ผ่านมาได้อีกประมาณร้อยละ
ปัจจัยด้านสภาพเศรษฐกิจและการเมือง
รวมถึงเทรนด์ผู้บริโภคที่มีความเอาใจใส่เรื่องของสุขภาพและความงามมากยิ่งขึ้นค่ะ